ไปดูนาทีชีวิตหน่อยฮะเด็กสองคนอยู่ในห้องนอน
คุณพี่เนี่ยนั่งอยู่บนเก้าอี้น้องนอนอยู่บนเตียง

คุณผู้ชมคุณขวัญ เนี่ยพี่น้องกันนะสองคนนี้ผู้ชายทั้งคู่ อุ้ยคุณ
แล้วคือคนพี่นั่งเล่นอยู่บนเก้าอี้มุมนู้นด้านซ้าย
น้องนอนอยู่บนเตียงเป็นเหมือนกับเตียงที่มีสองชั้น

ตอนแรกครับก่อนที่ฝ้าจะถล่มลงมา
แล้วข้าวของพังกระจายย้อนกลับไปต้นคลิปอีกครั้งหนึ่ง
คุณสังเกตน้องเสื้อเหลืองที่นอนอยู่บนเตียงนะ
จะมีจังหวะหนึ่งเขาหันมามันมีเสียงลั่น

จังหวะนี้พอน้องเขาหันมาเสร็จปั๊บ
แป๊บเดียวเองอะ แป๊บเดียวเองนะ ฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าฝ้าเนี่ยมันก็ร่วงหล่นลงมาเลย
เดี๋ยวลองดูนะไปดูในจังหวะตอนที่ก่อนฝ้าจะถล่มนะฮะ

คือเด็กเขาหันมาตอนแรกแล้วปรากฏว่าไม่ทันไร

คุณแต่ดิฉันเห็นขาคนลงมาด้วย
ไม่แน่ใจว่ามีคนร่วงมาจากชั้นบนหรือเปล่า
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าโชคดีไม่มีใครเจ็บหนัก

ฝ้าเนี่ยตกลงมาที่หัวมีรอยแดงที่หน้านิดหน่อย
ค่ะ เขาเอามาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เพื่อเป็นอุทาหรณ์
ผู้ช่วยช่างขึ้นไปซ่อมหลังคาแล้วพลาดร่วงลงมา

กับอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านเพื่อความปลอดภัย